เริ่มกันที่เรื่องน่ายินดีนะครับวิลาวันอภิญญาพงศ
กับพันธาอากาศนัทพงศ์เกษาพันธ์อดีตมือเซตทีมชาติไทย
นะครับบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื้นนะครับ
ขณะเดียวกันครับวิลาวันก็ยืนยันว่าจะรับใช้ชาติอย่างน้อยอีกสองปี
ก่อนจะวางแผนเรื่องการมีทายาทครับ

ก็เต็มไปด้วยบรรดานักกีฬาวอเล็กบอลทีมชาติ

รวมถึงนายกสมคมกีฬาวอเล็กบอลแห่งประเทศไทย
ก็คือนายสมพรใช้บางอย่าง

ที่กลับมาจากประเทศจีนเพื่อมาร่วมงานแต่ง

คู่บ่าวสาวนักวอเล็กบอลยอมรับว่ายังคงรู้สึกตื่นเต้น
แม้ว่าเพิ่งจะจัดงานแต่งตามประเพณีไทยที่บ้านเกิดมาแล้วก็ตาม
ซึ่งจะประคองรักครั้งนี้ให้อยู่ยงตลอดไปครับ
วันนี้เป็นวันฉลองสมรสซึ่งก็มาจัดที่กรุงเทพ
แล้วก็ส่วนใหญ่เพื่อนในวงการกีฬาแล้วก็วงการสื่อ
หรือแม้แต่เพื่อนสมัยเรียนส่วนใหญ่จะอยู่กรุงเทพเยอะ
วันนี้ก็จะเป็นวันที่มากันครบก็เลย รู้สึก ใช่ค่ะรู้สึกดีใจค่ะ เพื่อนๆ มากันเยอะ
วันนี้กิฟต์สวยที่สุดนะเจ้าเจ้าบ่าวเราก็หล่อที่สุดเลยวันนี้
นะผมก็ถือโอกาสนี้ก็เป็นตัวแทนของครอบครัวผมนะครับ
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับแล้วก็ขอให้กิฟต์เนี่ยมีความสุขนะครับ